เพชรบรรลม เอาละครับ

ขวางหน้ายัดไส้เลยครับ
เอาคืนมาอีกที

คนละดอกคนละทีเลยครับ
แต่เข่าซ้ายของเพชรพลล่มนี่เนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
โอ้โหมาก็โดนมาก็เถียงแหละครับ
ขยับแทงด้วยเขาขวาเพชรลบเสียบด้วยซ้าย
ขวามาซ้ายคืนซ้ายมาอีกที

โอ้โหระวังเข่านี่เจอศอกเลยครับ
ไม่ไหวแล้วครับจังหวะขวางหน้าครับ
เอานวมนี่ปิดหน้าปิดตามองไม่เห็นครับ
โอ้ปิดบังทัศนวิสัยครับ
สุดท้ายครับเพชรพลล่มแกฟันเลยครับ
โอ้โห หันมาเจออีกทีครับ

โอ้จังหวะขวางหน้าแล้วฟันด้วยศอกซ้ายของธนาเพชรโพล่มดูภาพช้าครับ
นี่ครับเล่นงานฐานล่างก่อนแล้ววงในครับ
ขวางแทงโอ้โหรอจังหวะเน่งแบบนี้มานานแล้วครับ

เสียบซ้ายเสียบขวาแลกกันอยู่ดีครับ

นี่ครับพยายามจะเอานวมเนี่ยบังหน้าบังตาครับให้มองไม่เห็นครับ
แล้วฟันเลยครับ โอ้โห

แล้วครับโอ้แล้วโดนเต็มกระดงคางเลยครับ